เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปชิมกาแฟไปจิบกาแฟบรรยากาศดีเพิ่มพลังเพิ่มกำลังใจกันหน่อย
ใครที่เป็นคอกาแฟและชอบธรรมชาติต้องไปร้านนี้เลยค่ะ
ร้านนี้เก๋ไก่มากๆเลยคุณผู้ชมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้แล้วร้านของเขานะก็คือร้านที่ทำจากรถตู้เก่าๆคันนี้ล่ะค่ะ
ว่าหมายถึงรถตู้ที่เก่าแก่แล้วเป็นรุ่นปู่ อายุอนามมากมายแล้วแต่ว่ายังมีประโยชน์คือสามารถดัดแปลงมาเป็นร้านกาแฟได้
ชิคเก๋เลยทีเดียวเจ้าของไอเดียคือคุณอดิศรอดิศรอ่อนมาอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากที่ปลดประจำการจากการเป็นทหารและก็เดินทางท่องเที่ยวด้วยรถตู้เก่าๆคันนี้
แต่พอมาเจอกับโควิดสิบเก้าโอ้ไปไหนไม่ได้แผนท่องเที่ยวต้องพับก่อน
ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอาล่ะถ้าเที่ยวไม่ได้เราจะต้องสร้างรายได้แล้วล่ะ
ก็เลยนำรถตู้คู่ใจที่เคยไปเที่ยวเนี่ยมาดัดแปลงเป็นรถตู้ขายกาแฟแล้วมาจอดอยู่ที่บริเวณป่าในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมขายมาได้ปีกว่า ลูกค้าแวะเวียนกันมาไม่ขาดสายดูสิมานั่งรอสบายสบายไขว่ห้างรอกาแฟ
กาแฟแบบนี้ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ก็ทุกคนพร้อมจะรอเพราะบรรยากาศนี้ เป็นแบบ slow life ไง ใช่คนจะจิบกาแฟ
ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้รีบไม่ได้นะคะถ้ารีบไปกินอย่างอื่น
กาแฟโบราณที่เขาชงอะไรก็ว่ากันไป
ใช้มือเลยนะ ใช่เนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟและชอบในบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้

ราคาอยู่ที่แก้วละยี่สิบห้าถึงสี่สิบบาท
อืมราคาย่อมเยาว์นะน้องใบตอง
ถ้าหากว่าชอบความพิเศษมีด้วยนะ
มีเมล็ดกาแฟให้เลือกเมล็ดกาแฟจากเคนย่า

พวกแบบว่าถ้าเป็นริปเนี่ยมันจะเป็นพวกทางแบบเอธิโอเปียเคนย่าอะไรอย่างนี้
รสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ทันซีเนียก็มีแต่ราคาก็จะสูงหน่อย
อันนี้คืออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทไง
วันหนึ่งขายได้เยอะนะเจ็ดสิบถึงร้อยแก้วเลยทีเดียว
อันนี้ก็ถือว่าขอแนะนำกันสำหรับใครที่อยู่ที่มหาสารคาม
แล้วก็ชอบกาแฟนะไปดื่มดำบรรยากาศสบายชิวแบบนี้กันได้นะเก๋
ชิลจริงค่ะนี่ร้านเขาสวยวาดเป็นการ์ตูนเก๋นะ